นี้ก็ร้อนไม่แพ้กันเพราะว่าก็มีข่าวเป็นคลิป
ตำรวจเข้าแถวไปรับอังเปล่าจากตำรวจ
โอ้โหนี่ภาพนี้ออกมาคนหลายคนเขาก็รู้สึกว่า
คือเทศกาลก็เข้าใจได้แต่มันทำได้จริงหรือเปล่า
ใช่ถึงแม้จะเป็นเรื่องของตรุษจีนแต่ว่าผิดวินัย
คุณผู้ชมก็ต้องสั่งพักราชการรวมทั้งเงินที่เอามาแจก
ก็พัวพันกับเรื่องของธุรกิจสีเทาด้วยนะครับ ร้อยตำรวจตรีมานัสเติมธนศักดิ์รองสารวัตรสืบสวน
กองกำกับการสี่กองบัญชาการตำรวจสันติบาลปฏิบัติหน้าที่เป็นนายตำรวจอารักขาพลตำรวจเอกไพศาลเชื้อรอดอดีตที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบนะฮะเดินทางไปรายงานตัวต่อผู้บังคับบัญชา หลังจากพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุล รองผู้บัญชา
การตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็มีคำสั่งให้สอบสวนข้อเท็จจริงนะฮะกรณีข้าราชการตำรวจประพฤติตัวไม่สมควร
หลังมีการเผยแพร่คลิปตำรวจต่อแถวเข้ารับซองอ่างเป่าครับ
โดยรายงานข่าวก็ระบุว่าร้อยตำรวจตรีมานัดนั้น

และหลังจากเข้ารายงานตัวแล้วก็ต้องเข้าปฏิบัติหน้าที่ต้นสังกัดเดิมด้วยครับ
ซึ่งในเวลาต่อมากองบังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่ง
ก็มีคำสั่งพักราชการร้อยตำรวจตรีมานัด
เนื่องจากถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง
ถูกตั้งกรรมการสอบสวนในเรื่องของการทิ้งหน้าที่ราชการ
ติดต่อกันในคราวเดียวกันเกินสิบห้าวัน

โดยให้มีผลตั้งแต่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย
ขณะที่พลตำรวจเอกศรีวรายอมรับนะครับว่ากรณีของร้อยตำรวจตรีมณัฐนั้น
ตำรวจก็มีข้อมูลว่าเคยมีความเกี่ยวพันกันกับการเปิดบ่อนด้วย
ซึ่งตัวเองก็รู้เรื่องนี้มานานตั้งแต่สิบปีที่แล้วด้วยนะครับ
โดยได้สั่งให้เจ้าหน้าที่สืบสวนแล้ว
ส่วนจะมีความเชื่อมโยงกันกับบ่อนพนันไหนหรือไม่

ทางด้านพลตำรวจโทชานเทพเสสาเวท
ได้รับรายงานว่าเป็นการให้ซองตามธรรมเนียม

ลักษณะเขาบอกว่าเป็นการที่พี่ให้น้องนะ
ก็เหมือนพี่เนี่ยรู้จักน้องน้องเป็นนายเป็นอะไรกัน

ซึ่งร้อยตำรวจตรีมณัฐเองก็เปิดบ้านทำบุญเลี้ยงพระแบบนี้เป็นประจำทุกปี
ก็มีทั้งข้าราชการมีตำรวจประมาณ หกสิบ นาย หกสิบ คนเข้าไปรับซอง
ซึ่งในซองเขาบอกว่ามีทั้งผ้ายันแล้วก็เงินสดประมาณห้าร้อยบาท
เพราะว่าเขาก็มีคำถามว่าในซองถ้ามันเกินสามพันมันก็ผิดถูกแล้ว
แต่ว่าเขาบอกว่า ห้าร้อย บาท
ดังนั้นเรื่องนี้ดูแล้วไม่น่าจะผิดทางอาญา
แต่ว่าก็ผิดทางวินัยนั่นเองนะฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องในวงการศรีกากีที่ออกมาในช่วงนี้นะครับ